ไขปริศนาเรื่องการเจอมัมมี่สามพันปี

ตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาบ้านของลุงแจ้ง

แกก็มีที่เยอะนะที่นาที่ไร่เนี่ยสิบกว่าไร่
จะขุดหน้าดินขายขุดไปขุดมา
ไปเจอซากศพมนุษย์แบบถูกหินถูกดินอะไรแบบ
นี่ฮะเป็นลักษณะมัมมี่อย่างนี้

บอกมัมมี่ชัด ไม่ก้อนหินคือเอาเอาถ้าดูณตอนนี้ก็คือมันก็ดูเหมือนหินเนาะ แต่มันเหมือนกับดินกับหินที่มันพอกพูนแล้วก็เป็นโครงกระดูกม

บางชิ้นก็เป็นพวกเศษแบบฟอสซิล
หรือว่าคล้ายกับมีดขวานหิน

อันนี้หัวงูนี่หมายถึงงูที่เป็นสัตว์เนาะ

ผ้าที่ไว้ห่อเนี่ย

ไม่ใช่ว่าขุดดินแล้วเจอผ้าห่อเป็นมัมมี่อย่างนี้

ข่าวมันเลยออกไปว่าโอ้โหมัมมี่

ภาพในหัวนี่คือมันจะต้องเป็นผ้าสีขาว
ยาวแล้วก็พันร่างเป็นร่างคนอย่างนั้นเลยไง

ทีนี้ก็รอขั้นตอนทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบ

อยากจะสร้างพิพิธภัณฑ์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูตรงบ้านแกนี่แหละ

เคลื่อนย้ายไปตรงไหนก็กลัวว่าจะเสียหาย
ใช่เพราะว่าของพวกนี้มันค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรเปราะบางอะ ก็เลยเอาผ้าใบสีฟ้าเนี่ยมัดเชือกเอาไว้ ก็ดูดูไปก็เลยคิดว่ามัมมี่ นี่ฮะ วันนี้เราไปคุยกับลุงแจ้ง อืมแกก็ห่อเอาไว้อะเนาะ เออ
มานะครับคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบ้านลุงแจ้งอยู่ที่บ้านเลขที่สองหมู่ห้า
ตะบนศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
บ้านหลังนี้ฮะลุงแจ้งชื่อจริงชื่อนายสมเกียจบริบูรณ์

ลุงก็เล่าให้ฟัง บอกเรื่องมันเป็นอย่างนี้
คือลุงเนี่ยมีที่อยู่สิบเจ็ดไร่นะ

ทีนี้ที่ที่อยู่ตรงข้างอบตศรีบัวทองเนี่ย
ลุงขุดหน้าดินเพื่อจะไปขายเห็นไหมนี่ฮะลุงแกชี้ให้ดูนะครับ
นี่คือลุงแจ้งนะ ถูกต้องขุดลึกไปสักเมตรครึ่ง
ปรากฏว่าไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ ที่แบบมีเศษดินเศษอะไรแบบเคลือบ
ห่อหุ้มเอาไว้แบบโอ้โหเหมือนยาวนานแบบต้องแบบหลายร้อยหลายพันปีอะ
ไม่ใช่ว่าเพิ่งเจอใหม่ใหม่แล้วแบบต้องมาพิสูจน์ว่าเอ๊ะใคร
เอา ศพมาเผาอำพรางอย่างนี้ไม่ใช่ มาฝัง
ขุดลงไปเมตรครึ่งเพื่อจะขายหน้าดิน ค่ะ
อันก็เป็นพวกรูปร่างคล้ายมีด อืม
ขวานหินเครื่องปั้นดินเผาเยอะแยะไปหมด

นี่ลุงก็เลยเนี่ยฮะ อ๋อลุงแกห่อเรียบเลย
ยกขึ้นมาเก็บไว้บนบ้าน โอ้นี่คือทั้งหมดที่เจอเหรอคะ?
ถูกต้อง ส่วนที่เป็นกระดูกมนุษย์ทั้งล่างคนเนี่ย เยอะมาก
ลุงแกไม่กล้าแบบเคลื่อนย้ายยกมาเพียวแบบ
เดี๋ยวกลัวมันจะแตกจะหักพังเสียหาย
ก็เลยเอาผ้าใบมาห่อแล้วเอาเชือกมัดแล้วค่อยยกมา

ใช่นี่ฮะเห็นไหมนี่
ลุงก็บอกอะเลิกแล้วไม่ขุดแล้ว

แล้วก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางกรมศิลปากรนักโบราณคดีนะฮะ
ก็มาตรวจสอบเบื้องต้นเอาไว้แล้วนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นแบบโอ้โห
ลักษณะของเก่าแก่หรือว่ากระดูกมนุษย์คนโบราณ
ตั้งแต่ สามพัน ปี
โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะ ค่ะ

ลุงแจ้งบอกว่าพอเจอเรียบร้อยแล้วเนี่ย
บางชิ้นเนี่ยนะจิรายุทธ์ มันเหมือนเป็นเป็นหัวงูนะ
งูที่แบบกลายเป็นหินอะ ค่ะ
ถามว่าลุงรู้ได้ยังไง เออนั่นน่ะสิ
คือสังเกตดูคิดว่าน่าจะใช่ลุงลองเอาน้ำมาลูบดูหน่อยหน่อยเนี่ย
ค่ะ มันขึ้นเป็นเกร็ดงูชัดเจนเลย
เหรอ อ่านี่ลุงคุยไปยิ้มไปหัวเราะไปนี่เห็นไหม
ชอบใจอะ นี่ใส่แว่นดำออกไทยรัฐนิวโชว์เท่เลย นะฮะ
อยู่แถวบ้านคุณพ่อผมบางทอง อ่า อ๋อเหรอคะ
คุณแวะไปหาเขาดีกว่าคุณจะได้ไปดูของเขา
โอ้นี่ดูเห็นไหมแล้วก็เก็บเอาไว้นะเห็นไหม
เปิดเป็นพิธีพันธ์ย่อมได้เลยนะเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าพิสูจน์แล้วว่า
เขาเป็นจากยุคไหนอะไรยังไงแบบเนี้ย มีกระถางทูบด้วยนะฮะมีตอนที่จีรยุทธ์ก็เลยลองลองลูบๆดูนะฮะ เพื่อเพื่อที่จะดู
ตอนที่ลุงบอกเอาไว้พวกนี้แต่ว่าฟังลุงคุยก่อนนะฮะที่ลุงเล่าให้ฟังนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ

แบบเกะกะไปหมดผมก็เก็บ

แล้วก็เป็นครึ่งล้าง
ตรงเข่าเนี่ยแล้วก็ พวกลูกดอก

อย่างอื่นไม่มีต้มไปขุดไปเก็บ
ไปอะไรคนเดียว เขาว่าผมบ้าไปแล้ว
แต่ผมก็ไม่พูดอะไร ผมก็เก็บของผม
แล้วบ้านมีความสุข มีความสุขของเรา
จะทำวิทยภัณฑ์เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับ

มาปุ๊บขอซื้อโครงกระดูกในจำนวนเงินเป็นเจ็ดหลักเนี้ย
ลุงจะปล่อยไหม ไม่อะ
เพราะว่าเพราะใจเราซึมซับอยู่ด้านนี้แล้ว
คือว่าอยากให้เด็กเขาสืบสารกันไป
นี่ฮะมีคนติดต่อขอซื้อลุงก็ไม่ขายนะครับ

ถามว่าแล้วลุงเก็บไว้ที่บ้านแบบนี้ไม่กลัวเหรอ
หรือว่าเจออะไรแบบแปลกบ้างไหม

พอเอาโครงกระดูกมนุษย์เอาของเก่าขนาดนี้
มาเก็บไว้ที่บ้านเนี่ยคือไม่เจอแบบ
วิญญาณมาให้เห็นมาเข้าฝันแบบเห็นกันตัวเป็นอย่างนี้ไม่เคยเจอนะ
แต่ที่เจอบ่อยเลยนะ ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินในบ้าน

ลุงตัวคนเดียวนะเป็นโสดนะรัชพร

ใช่นี่ฮะลุงบอกอยู่คนเดียวแล้วใครมาเดินอยู่ที่บ้าน
เวลาลุงอยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ยมีเสียงคนเดินบนบ้านบ่อย
พอขึ้นไปบนบ้านไม่เจอใคร

เออบอกว่าเสียงคนเดินเดี๋ยวตีตายเลยลุงเขาบอกนี่เห็นไหม คุณคุณขู่ตีดิฉันอย่างนี้

ลุงแจ้งเองแกบอกว่าแกก็ไม่ได้กลัวสิ่งเหล่านี้นะ
เพราะว่าแกก็รู้อยู่แล้วไง ที่มงที่มาที่ได้มา ค่ะ

อย่างเขาเดินอย่างนี้ตอนคืนนี้เดินแอ๊บแอ๊บ

แล้วตอนวันเนี้ยถ้าคนไม่มีเงี้ยถ้าเราไปนั่งในทุนเนี้ย
เพื่อนผมบางคนบางทีมาเนี่ยแล้วไม่มาอีกเลย
บอกว่าใครเดินอยู่บนบ้านบอกไม่มีอะบอกเอาแล้ว
ไม่มา ทุกวันนี้
คุณภาคภูมิ ไปหาลุงแจ้งหน่อยสิไม่มีใครกล้าไปหาแกแกเหงาแล้วเนี่ย
เลี้ยงกบไว้ข้างบนบ้านหรือเปล่า
เลยบ้านไม้บางทีมันก็มีเสียงไม้หรือเปล่าไม่รู้นะ
เหรอลุงพาไปนอนด้วยแล้วทีนี้บอกนอนสักคืนไหมจิรายุทธ์
ทุกผู้ชมครับเราพบว่าเหตุการณ์ต่างก็เป็นอย่างนี้
ลุงแจ้งก็เลยฝากแจ้งด้วยว่าไม่ใช่มัมมี่ที่ไหนหรอก

คือลุงก็ใช้ภูมิปัญญาพื้นบ้านตามที่ลุงคิดนึกได้นี่แหละ
หาผ้าบงผ้าใบมาคลุมไว้ก่อน มามัดไว้ก่อนนะฮะ ค่ะ
จะได้ไม่พังเสียหายเดี๋ยวต้องเคลื่อนย้ายไปตรงนู้นตรงนี้
เนี่ยเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเนี่ยนะครับ
บรรดาฟอสซิลที่ลุงแจ้งขุดขึ้นมาได้นะครับ

ก็เป็นพวกฟอสซิลสัตว์ก็มีนะฮะ
มีอันหนึ่งคล้ายกับหัวงูที่ลุงบอกเอาไว้ เอออยากเห็น
ลุงวางไว้บนเก้าอี้นี่เห็นไหมเห็นไหมลุงบอกนี่มันใช่จริงนะ
มันขึ้นเป็นเกล็ดเลยนะ ลองเอาน้ำรูปอะ
เป็นเกล็ดตรงหัวมันหรือเปล่า นี่ฮะ คุณเจรยุทธ์ก็เลยลองลูบๆดู
เห็นไหมหรือจะลายหินเราก็ไม่รู้
ก็ต้องให้คนที่เขาเชี่ยวชาญมาดู ถูกต้องนะฮะ
ลุงแจ้งต้องการสร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์ประจำจังหวัดอ่างทองนะฮะ

ทางกรมศิลปากรสามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ดูแลพื้นที่นี้นะครับ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ

บอกว่าโบราณวัตถุที่ขุดเนี่ยนะฮะถ้าตามหลักกฎหมายเลยนะ
ไม่ว่าจะขุดเจอตรงไหนอะไรยังไงเป็นพื้นที่ของใครก็ตามนะครับ
ถ้าขุดเจอถือว่าสิ่งของเหล่านั้นต้องตกเป็นของกรมศิลปากรทั้งหมด
กรณีของลุงแจ้งถ้าต้องการที่จะสร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์
แล้วก็สร้างอยู่ตรงพื้นที่บ้านตัวเองตรงนี้เนี่ยถามว่าทำได้ไหม
ก็ทำได้ แต่ก็ต้องพูดคุยแล้วก็แจ้งเรื่องราวได้รับอนุญาตกันอย่างถูกต้องเป็นขั้นตอน
แล้วกรมศิลปากรจะส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลให้เรื่องการเก็บรักษาการคงไว้
ซึ่งสภาพต่างให้ดีที่สุดนะฮะเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ดูกันยาวนานต่อไปนะครับ
ทีนี้ข้อสงสัยที่ว่าเออตกลงเนี่ยสิ่งของเหล่านี้นะฮะ โบราณนวัตถุเหล่านี้นะฮะ
หรือว่าโครงกระดูกที่เจอเนี่ยมันเป็นยุคสมัยไหนอะไรยังไงกันแน่
อาจารย์ภาควิชาประวัติศาสตร์คณะศิลปศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
อาจารย์พิพัฒน์บอกกับเรานะครับบอกว่าโครงกระดูกที่พบนะครับ
อาจารย์พิพัฒน์ก็เคยไปขุดค้นหามาแล้วนะฮะ

ถ้าตามนี้เนี่ย ถ้าดูตามอายุก็เป็นไปตามที่กรมศิลปากรบอกนั่นแหละ
คือน่าจะสามพันถึงสามพันห้าร้อยปีนะฮะ
โครงกระดูกมนุษย์ที่เจอที่บ้านลุงแจ้ง
เชื่อว่าเป็นมนุษย์ในยุคมนุษย์สีบัวทอง
อยู่ในยุคหินใหม่ต่อยุคสำริท
อยู่ในกลุ่มเดียวกับวัฒนธรรมบ้านเก่า
จังหวัดกาญจนบุรีและสุพรรณบุรีนะฮะ
ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาถึงฝังไว้ในหลุมแบบนั้นน่ะ
คือตามความเชื่อของคนในยุคนั้นนะฮะ
ยุคมนุษย์สีบัวทองเนี่ยฮะ
เวลาที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยเขานับถือผีนะยุคนั้น
เขาก็จะเอาหม้อดินเอาข้าวของเครื่องใช้เนี่ย
ฝังรวมไปด้วยเพื่อให้คนที่เสียชีวิตไปใช้ในโลกหน้า
จริงนี่ก็เหมือนกับหลายวัฒนธรรมหลายอารยธรรมนะที่เขาก็ทำกันแบบนี้
ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นลุงแจ้งก็เลยเจอพวก
หม้อดินชามมีดขวานอะไรพวกนี้ด้วย
ใช้ พร้อมกับโครงกระดูกมนุษย์
ถามว่าอ้าวอย่างนี้มันก็มีหลายยุคนี่ส่วนมากเขาก็ฝังอย่างนี้
แล้วรู้ได้ยังไงว่าเป็นมนุษย์สีบัวทองยุค สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ปี
อาจารย์พิพัฒน์บอกว่าก็เพราะหม้อที่เจอเนี่ยเป็นหม้อดินสามขา
ซึ่งคนในยุคนั้น ใช้หุงหาอาหาร แล้วก็ใช้หินที่เจอเป็นลักษณะหินตัด
ซึ่งเขาทำเป็นขวานมีลูกธนูเอาไว้ล่าสัตว์
ส่วนเสื้อผ้าเนี่ยเขาจะใช้พวกใยพืช มาปกคลุมร่างกาย อันนี้ลูกธนู
ถ้าดูเหล่านี้แล้วเอามาประกอบกันแล้วมาวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย
อาจารย์พิพัฒน์บอกว่านี่คือมนุษย์ ในยุคมนุษย์สีบัวทอง
ยุคหินใหม่ต่อยุคสำริด อ่านี่ฮะท่านผู้ชมครับ ค่ะ

อยู่ใกล้บ้านพ่อคุณภาคภูมิคุณภาคภูมิไปคนแรกไหม
ลุงแจ้งบอกว่าเคยมีคนมาเที่ยวมาชมนะ อ่าแล้วเป็นไงคะ
บางคนก็เศษอันเล็กอันน้อยขอไปขอไปแล้วต้องเอากลับมาคืน
พอกลับไปที่บ้านแล้วไปได้ยินได้ยินเสียงอะไรแบบนี้จริงลุงแจ้งบอกอย่างนั้นจริง
ก็เลยมีคนมาเที่ยวมาชมทีนี้ไม่มีใครกล้าขออะไรอีกแล้ว
ก็มาดูเฉยแล้วก็ศึกษาไปแล้วกันนะคะ
สักชิ้นไหมล่ะ ไม่เอาค่ะไม่ไม่อยากไปดูเฉยแต่ว่าไม่ได้ต้องการครอบครอง
ว่างไปเยี่ยมชมครับ ได้ค่ะ